คุณผู้ชมข่าวนี้นี่แมนแมนแมนเพราะอะไรรู้ไหม
ชายมาเป็นชายชะกันสิบกว่าคนบุกมาที่อู่รถ
แล้วมารุมทำร้ายผู้หญิงที่เป็นพนักงานขับรถค่ะคุณผู้ชม
คือก็ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของสัมปทานในการวิ่งรถนี่แหละ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทำให้มีคนขับรถที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวถิตาพาพึ่งทองอายุสามสิบห้าปีคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดูสภาพที่หน้าเธอเดี๋ยวซูมไปดูใกล้นะ
เนี่ยเธอคนนี้เป็นพนักงานขับรถร่วมสายสามเก้าสีชมพู
หน้าตาอุ้ย คุณผู้ชมเลือดอาบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไปแจ้งความกับตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรที่ปฐุมธานีบอกว่า
ช่วยดำเนินคดีหน่อยเถอะชายชะกันมาเป็นสิบคนเนี่ย
รุมทำร้ายจนเนี่ยฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส
เธอเล่าให้ฟังนะว่าเลิกงานตอนเย็นก็นั่งเล่นอยู่ที่อู่
ชายชะกันที่มาเป็นสิบนะนะขับกระบะมา
เอามาหมดเลยทั้งมีดทั้งไม้ทั้งขวดมารุมตีเธอมารุมกระทืบเธอ
กลุ่มคนที่มาทำร้ายเนี่ยเธอก็รู้ว่าคือใคร
เขามีฉายาว่าเป็นแก๊งหงซิ่งถือว่าเป็นขาใหญ่แถวนั้นเลย
แล้วแก๊งนี้นะมันอ้างด้วยว่ารู้จักตำรวจ
เส้นสายใหญ่โตในสพประตูน้ำจุลาลงกร
โดยเฉพาะคนที่ชื่อปานกับคนที่ชื่อไป๊เนี่ยนะคะ
สองคนนี้ถือว่าเป็นหัวโจกเลย
แล้ว นักข่าวก็เลยถามพี่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องอะไร
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่ามันมีการข่มขู่
ขู่ทั้งคุณธิตาภาขู่ทั้งคนในครอบครัว
เพื่อไม่ให้คุณถิตภามาขับรถสายสามสิบเก้าสีชมพู
จริงแล้วเนี่ยสายสามเก้าสีชมพูเนี่ยนะ

แต่ว่าแก๊งนี้แก๊งหงซิ่งเนี่ยนะ
ทำตัวแบบเป็นขาใหญ่แล้วพยายามที่จะเข้ามาคุมเข้า
พยายามจะเข้ามาวิ่งรถเมษายนี้แทน
ที่ผ่านมาครอบครัวก็โดนแก๊งนี้ทำร้ายมาเหมือนกัน

ทีนี้ก็เลยมาแจ้งความอีกรอบนึงเพราะดูสิ
หน้าตาเลือดอาบขนาดนี้อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมด้วย
แล้วพี่ชายของเธอเนี่ยนะคะก็คือนายสำริดบอกแบบนี้
ว่าสาย สามสิบเก้า สีชมพูเนี่ยมันมีสัมปทานถูกต้อง
ส่วนแก๊งหงซิ่งเนี่ยนะเขาขับรถเมย์สาย สามสิบเก้า สีส้ม
เอาง่ายอันนั้นเนี่ยเป็นรถเถื่อน
แล้วตลอดที่ผ่านมาเนี่ยแก๊งนี้จะมาข่มขู่ตลอด
ไม่ให้รถเมษายสามสิบเก้าสีชมพูเนี่ยขับแข่งกับเขา อืม
ก็มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่องราวค่ะ
ตำรวจรับแจ้งความแล้วนะแล้วก็สอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ที่กระทำผิดเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะว่าอันนี้หลักเลย
คือโดนแน่ทำร้ายร่างกายเลือดอาบขนาดนี้นะคะ
นั่นน่ะสิฮะอย่างที่คุณบอกว่าแมนจังเลยอะ
ผู้หญิงนั่นน่ะ นะครับ ใช่